คุณผู้ชมฮะถ้าบ้านของคุณอยู่ข้างกับคอนโดที่กำลังก่อสร้าง

กลัวไหมแล้วก่อสร้างสูงมาก
และช่วงนั้นฝนตกลมแรง
คุณผู้ชมอุปกรณ์บางอย่างของคอนโดที่กำลังก่อสร้าง
มันตกมาทั้งแผง
ให้ไปดูคลิปที่คนนี้เขาถ่ายกันไว้ได้นะฮะ
อัปเดตหน่อยพอดีเมื่อวานไม่ได้เข้ามาเช็ค
โอ้โหตอนถ่ายตอนแรกเห็นฝนตกข้างนอกไหมฮะ
แล้วก็เห็นคอนโดที่กำลังก่อสร้างมีอะไรแผงปิดไว้อยู่ไหมฮะ
แล้วก็อยู่แถวหลังบ้านกับหน้าบ้านเราเนี่ย

ตั้ม และพอมาตรวจเช็คในห้องนะ
คนในห้องตกออกตกใจแล้วบอกนี่เกิดอะไรขึ้น

ท่อนเหล็กทะลุกระจกเข้ามาในห้องของเธอ
เมื่อกี้เห็นไหมฮะไอ้ท่อนเหล็กที่มันทะลุมาเนี่ยนะครับ
แล้วที่มันหนักกว่านั้นคือ
ถ่ายคลิปให้ดูอีกว่ามันเกิดความเสียหายอะไรบ้าง
นี่คุณเนี่ย
แผงนะแผงกั้นอะไรไม่รู้
ทั้งแผงจากคอนโดเนี่ย
ร่วงลงมาใส่บ้านฝั่งตรงข้ามเป็นแถบเลย
อย่าคิดว่ามันเบานะเห็นมันปลิวสวัยแบบนั้น
โครงสร้างของมัน มันเป็นโครงสร้างเธอบอกว่ามันเป็นนั่งร้านที่พังลงมาคุณ
แล้วดูข้างล่างสิดีไม่มีใครหัวล้างข้างแตก

เธอก็ยังใจหายแบบใจหายใจคว่ำอยู่เลยนะฮะ

เพราะว่าเราได้สัมภาษณ์เธอเมื่อเช้านะครับ
น่าจะแจ้งว่าเป็นอุบัติเหตุอย่างเดียวค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ทราบมากไปกว่านี้ค่ะว่าเป็นเพราะอะไร
แต่ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะแบบ มีความผิดพลาดอะไรแน่เลยค่ะ
ไม่งั้นลมพายุแค่นี้ก็ไม่น่าจะถล่มลงมาได้ค่ะ เออเนี่ยนะฮะเธอถ่ายคลิปอัปเดตไว้ใน TikTok เนี่ยเยอะเลยนะคุณนะเออไม่ว่าจะ
เป็นเนี่ยคลิปขณะเกิดเหตุคลิปหลังจากนั้น แล้วมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่บอกว่าทางคอนโดเนี่ยเขาก็รับผิดชอบในการมาซ่อมมาแซม มายกไอ้นั่งร้านที่มันตกอยู่ที่บ้านฝั่งตรง
ไปเรามีคลิปนั้นไหมครับเพราะว่าคลิปนั้นจะเห็นช่างนะอยู่เต็มหลังคาของบ้านฝั่งตรงข้ามเลย
แล้วก็มีการซ่อมมีการแซมยกนั่งร้านออกไปนี่คลิปนี้เห็นไหม
แล้วก็มาซ่อมแซมหลังคาให้กับชาวบ้านด้วยนะครับ
เรื่องต้นนะฮะทางโครงการของคอนโดรับผิดชอบหมดทุกอย่างแล้วครับ
ขณะนี้กำลังดำเนินการซ่อมแซมบ้านที่เสียหายให้อยู่
จากนี้ยังมีชาวบ้านแจ้งกับทีมข่าวของเรามาอีกนะครับ
ก่อนหน้านี้มันก็มีเศษปูนนะตกลงมาใส่รถชาวบ้านพังเสียหาย
แม้ว่าตอนนั้นจะไม่มีฝนไม่มีลมแรงก็ตาม
แต่ว่าเป็นช่วงของการก่อสร้างและทางโครงการก็รับผิดชอบตลอด
แต่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกกลัวจะมีคนเจ็บและคนตายนะครับ